สวัสดีค่ะ วันนี้ออนพาคุณผู้ชมบุกมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์กันเลยนะคะ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่นาป่าสงวนของครอบครัวสหวงค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปบุกบ้านสวนของคุณปอทฤษฎีนะคะ
จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านพี่ปอแล้วนะคะ
คุณแม่อยู่พอดีเลยค่ะเดี๋ยวไงเราไปคุยกับคุณแม่ดีกว่านะคะ

อย่างปกติที่บ้านมีแบบกิจกรรมเกี่ยวกับการทำอาหารในบ้านกันอย่างนี้บ่อยไหมคะแม่คะ ก็
ก็มีบ้างค่ะนอกจากว่าถ้าเออถ้าเกิดมีเพื่อนฝูงมาเราก็จะมีกิจกรรมพวกนี้
คือเมื่อกี้เข้ามาค่ะ ผ่านมาร่มรื่นมาก เนาะแบบว่าอากาศดีด้วย ค่ะ ค่ะ
คุณแม่อยู่แบบซึมซับธรรมชาติอย่างนี้ความรู้สึกคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ?
อุ๊ยสดชื่น ดูหน้า ดูหน้า แม่สิเห็นไหม อืม ชอบอยู่ แล้ว

นี่หนูสังเกตเห็นสวนตรงนี้ใช่ไหมคะแม่ เป็นสวนมะลิ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นฝันของปอที่เขาบอกว่าเขาอยากมีบ้านเล็ก ๆ แล้วเขาจะปลูกมะลิ
เป็นอยู่ที่หน้าบ้านเขาอย่างอยู่ที่บ้านกรุงเทพเขาก็จะมีต้นมะลิอยู่สองต้น
เพราะว่าที่บ้านกรุงเทพมันไม่มีเนื้อที่ ค่ะ

พอมาพอเรามาสานฝันมีบ้านให้เขาตรงนี้ ก็ก็เลยปลูกมะลิให้เขา
ค่ะมีอยู่หลายต้นอยู่หลายกออยู่ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตรงนี้มีแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของพี่ปอ

ใช่ค่ะ เป็นแฟนคลับจากระยอง

พี่ปออยากจะได้บ้านที่แบบ
มี สวน โอ มีสวนหน้าบ้านเขาก็ขอขอจัดเลย

ครั้งแรกแม่แม่กับพ่อไม่ไม่ตกลงนะคะ
เพราะว่าเราไม่อยากให้มาเดือดร้อนค่ะ
แบบว่ากลัวคนชาวบ้านเขาจะว่าเอ๊ะทำไมต้องอย่างนี้อย่างนี้

ให้ใจกับครอบครัวสหวงเลยนะคะ
คุณแม่พอได้ได้ฟังแฟนคลับพูด
ชื่นชมในตัวลูกชาย ชื่นชมตัวพี่ปอแบบนี้ตัวคุณแม่

ดีใจที่ว่าลูกเราไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นที่เกลียดชังของคนอื่น
แล้วมันก็ไม่ได้มีสิ่งที่แบบไม่ดีให้คนอื่นเข้ามานินทาว่าร้าย
เขาไปแล้วคนทุกคนก็ยังพูดถึงเขาในสิ่งที่ดี
มอบสิ่งดีให้เขานึกถึงเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ทำให้ให้แม่มีความรู้สึกว่า
เราก็ดีใจที่ลูกชายทำอะไรให้ให้ครอบครัวของเรา
มีคนระลึกถึง มีคนคิดถึง
เรียกว่าก็ปลื้มไปเลยเนาะแบบว่าเราได้ยินแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวนี่คุณแม่ตำมาขนาดนี้เนาะ ค่ะ

โหคุณแม่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อิ่มเลยค่ะ บอกว่า กินแบบว่าไม่ได้เกรงใจเลยเนาะ
ก็อร่อยเนาะคุณแม่ก็ทำให้ขนาดนี้ถือเป็นแบบ

ค่ะแบบว่าได้ชิมฝีมือคุณแม่ด้วย